เอาละครับคุณผู้ชมมาถึงเรื่องของเทคโนโลยีเพื่อการสวมใส่
แม้ว่าจะตีตลาดเข้ามาในบ้านเราในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา
แต่ว่าถือว่ายังไม่ค่อยคึกคักสักเท่าไหร่นักนะครับ
เราก็จะได้เห็นเรื่องราวของเทคโนโลยีด้านการสื่อสารที่สะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ

โดยนายปฐมอินทรโรดมที่ปรึกษาสมาพันธ์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารแห่งประเทศไทย
นำไปเชื่อมต่อกับหลากหลายอุปกรณ์มากขึ้น
และคาดว่าจะโตถึง สอง เท่าเลยนะครับ
นาฬิกาแว่นตานะครับ wristband นะครับอุปกรณ์รอบตัวต่างๆ
แม้กระทั่งรถยนต์ตู้เย็นทีวีเครื่องซักผ้า

แต่มาวันนี้เราใช้มันอยู่โดยไม่รู้ตัวนะครับ
แล้วเราก็จะพบว่าความต้องการแชร์ข้อมูลนะครับ
เกิดกับทุกๆไลฟ์สไตล์ของเรา
ส่วนหนึ่งนั้นมาจากกระแสกรรมรักสุขภาพของคนยุคใหม่นะครับ
เพราะว่าอุปกรณ์เหล่านี้ตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีในเรื่องของคนรักสุขภาพ
ที่จะมีทั้งเซ็นเซอร์ตรวจวัดสุขภาพแบบต่างครับ
ผมว่ายังส่วนหนึ่งเนี่ยเพราะว่ามันยังเป็นเรื่องอะไรฮะใหม่นะฮะในบางส่วน

อย่างทั่วโลกเนี่ยไตรมาสนึงเนี่ยขายได้ประมาณหกล้านเครื่องแล้ว

เขาก็อยากจะรู้ว่าเขาอะไรฮะออกกำลังกายยังไงพักผ่อนยังไงอะไร
คือเอาเรื่องนี้เป็นเรื่องหลักนะฮะอย่างเช่นเนี่ยเขาว่าคนจะใส่ใจ
เรื่องอะไรฮะพวกกระแสการวิ่งมาราทอนการปั่นจักรยานมาเนี่ย
ได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นตามการประมาณการแล้วนะครับ
ยังบอกว่าในปีหน้าจะมียอดผู้ใช้งานสมาร์ทโฟน
เพิ่มขึ้นถึงอีก สี่สิบห้า ล้านเครื่องจากปัจจุบัน สามสิบ ล้านเครื่อง
รวมถึงความนิยมของการทำธุรกรรมทางการเงินผ่านโทรศัพท์มือถือ
เพิ่มขึ้นเป็น เก้า ล้านบัญชีจาก เจ็ด ล้านบัญชีในปัจจุบัน
ที่ไม่ต้องออกเดินทางเพื่อจะไปชำระเงิน
ปีหน้าก็ใช้แบบเต็มรูปแบบด้วยเช่นเดียวกันนะครับ